เรื่องราวต่อไปนี้เนี่ยเป็นบทเรียนให้กับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ได้เป็นอย่างดี
โดยเฉพาะลูกเนี่ยน่าจะเป็นยาชะโลมใจทำให้พ่อแม่นั้นมีกำลังใจที่จะแบบสู้ชีวิตต่อไปได้
ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาระแวงเมียเขามีชู้แอบได้ยินเมียคุยโทรศัพท์กับกิ๊กคนนึงก็โมโห
เมียก็เอาลูกเนี่ยห่อไปอยู่บ้านแม่เขานะผู้ชายก็ตามมาขอคืนดีก็ไม่ยอมคืนดี
แม่ยายก็ไล่หนีเอาปืนยิงแม่ยายเข้าที่ปากฉีกบาดเจ็บสาหัสตัวเองก็หนีไปอยู่ที่บ่อน้ำจะฆ่าตัวตาย
เอาปืนจ่อขมับตำรวจทำยังไงเขาก็ไม่ยอมวางสุดท้ายต้องไปอุ้มลูกสาวอายุเจ็ดขวบมา
ลูกสาวพูดประโยคเดียวพ่อขึ้นมาพ่อยอมมอบตัวเถอะเดี๋ยวหนูจะมาเยี่ยมบ่อยๆประโยคนี้ ยอมวางปืนเลยครับ

ทุกอย่างมันมีทางออก ก็บอกแล้วผมรักที่สุดแล้วนะ เก่ง
บอกมันแล้วนะ เจ๋ง ครับ มึงฟังพี่ดิน้อง รู้เรื่องไหมเนี่ย
พ่อกินเลย เนี่ยปะมาลูกเรียกแล้วเจ๋ง พ่อ
คือเด็กคนนี้นะช่างพูดช่างจามากเลยนะ
คือเรานั่งอ่านข่าวนั่งฟัง
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนที่ดูอยู่น้ำตาไหลเลยนะ

บางคนก็บอกว่าจริงแล้วถ้าใครไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้
ไม่รู้หรอกว่าเวลามันถูกแบบคนที่รักแบบไปมีคนอื่นมันรู้สึกยังไงอะไรแบบนี้นะ
ก็เข้าใจหัวอกผู้ชายคนนี้
ก็เป็นภาพที่ตำรวจไปเกลี้ยกล่อม
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนุกูล มูลลอนโล่ยนะฮะ
หรือว่าในเจ๋งเขาใช้ปืนพกสั้นจุดสามแปดไทยประดิษฐ์จ่อขมับตัวเองจะยิงตัวตาย
หลังจากที่เขาไปยิงแม่ยายบาดเจ็บสาหัสเข้าที่ปากทะลุท้ายถอย
เขาต้องการจะไปง้อขอคืนดีแฟนเขาสุดท้ายเนี่ยง้อไม่ได้ไม่ลงตัวนะฮะ
ก็จะใช้ปืนเนี่ยตอนแรกจะเจาะยิงแฟนตัวเอง
แต่ว่าแม่ยายเข้ามาห้ามแล้วก็ไล่เขาไปขวางกระสุนก็ไปถูกแม่ยายปากฉีกเลยแล้วก็อาการสาหัสนะฮะ
สุดท้ายหนีไปอยู่ที่คันดินที่เบาะน้ำนี้นะฮะตำรวจก็ต้องไปอุ้มลูกสาวมาขอร้องให้พ่อมอบตัว
สุดท้ายอารมณ์ก็เย็นลงใจบางลงฮะยอมวางปืนแล้วก็มอบตัวไปกอดลูกของตัวเองในที่สุดนะครับ
ปมเหตุมันเกิดจากอะไรตำรวจไปถามภรรยาผู้ก่อเหตุชื่อว่านางทิพวรรณ
เขาบอกว่าทะเลาะกับในเจ๋ง ทะเลาะกับสามีบ่อยมาก
เพราะว่าในเจ๋งเนี่ยตกเป็นธาตุของยาเสพติดบอกให้เลิกก็ไม่เลิก
คุยมือถือโทรศัพท์กับใครก็ไม่ได้หึงหวงตลอด
ก็เลยขอแยกทางกันมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วแล้วหนีกลับมาอยู่บ้านแม่นะครับ
อยากยุ่งกับเขาแล้วอะ มัน มันเบื่อกับ การที่เขาเที่ยวหึงหวงแบบไม่เลือกเลยว่าใครเป็นใครอะ คือคนเราต้องมีเพื่อนปะ คนเราต้องมีเพื่อน มีพี่มีน้องปะ แต่ทีนี้เขาไม่ได้คิดแบบนั้นเลย เขาหึงทุกคนที่เข้ามาคุยกับเรา ทำงานยังคุยกับลูกค้าไม่ได้เลย เขาหึง
คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร
เขาบอกว่าโอ้โหคุยลูกค้าก็ไม่ได้ก็หาว่าไปคุยกับผู้ชายคนอื่นมีชงมีชู้กันไป
อาการคนเจ็บก็คือแม่ยายของผู้ก่อเหตุเองตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้ว
เพราะว่าถูกยิงเนี่ยทะลุแก้มแล้วก็ทะลุไปที่ไทยทอยด้วยนะฮะ
ยังอยู่ห้องไอซียูอยู่นะครับที่โรงพยาบาลอุทัยธานีนะครับ
แต่เบื้องต้นในเจ๋งคนนี้โดนข้อหานักเลยนะฮะข้อหาพยายามฆ่า
มีอาวุธปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เสพยาบ้านั่นเองนะครับ
ข่าวนี้มันมีหลายอารมณ์คุณผู้ชมแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยลูกนี่แหละ
เป็นฮีโร่ของพ่อของแม่เลย